ไปที่พัทธลุงแล้วคุณแม่ท่านนี้เป็นอะไรอะ
อยู่ดีท่านลงไปชักเกร็งอยู่กับพื้นหลายนาทีเลยนะครับ
ดีนะหลานห้าขวบมาเห็นร้องเรียกผู้ใหญ่ให้มาช่วยครับ
นี่ก็เป็นอะไรอะ
แม่โอ้ย แม่ พ่อ พ่อ พ่อแม่ดูดิ พ่อ
คุณผู้ชมว่าคุณแม่เขาเป็นอะไรฮะ
คือในข่าวบอกน่าจะเป็นโรคลมชักกำเริบ
นี่คือคุณอัชราศรีสงครามท่านอายุ๕๘
ปี เห็นไหมเธอเหมือนรู้ตัวว่าจะว่าจะเป็นแล้วร้องดังเลยฮะ
ทีมข่าวไปคุยกับคุณติ๋วคุณติ๋วเป็นลูกสาวของคุณอัชรานะครับ
บอกว่าเธอเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จลูกชายห้าขวบวิ่งมาบอก
แม่แม่ไปดูยายหน่อยนะฮะลูกชายเนี่ยเคยเห็นยายชักแบบนี้มาแล้วสองครั้ง
พอเห็นแบบนี้ก็วิ่งมาตามเธอนะฮะแล้วเธอก็รีบไปยกหัวแม่ไว้นะครับ
เพื่อเรียกให้ได้สติจากนั้นก็เอาผ้าขนหนูนะครับพันนิ้วตัวเองนะ
ง้างปากแม่เพื่อกันไม่ให้แม่กัดลิ้นแล้วก็รีบอุ้มนะครับ
ส่งโรงพยาบาลคุณติ๋วบอกว่าแม่ไม่ได้สติเลยนะ
ตาเหลือกขออภัยนะครับผมรายงานตามข้อที่จริง
ตาเหลือกตลอดเวลาจนไปถึงโรงพยาบาลครับ
แม่เป็นมาแล้วสามครั้งครั้งนี้หนักที่สุดฮะ
แกร้องออกมาก่อนที่แกจะล้มออกไปอะค่ะ คือแม่ไม่รู้ตัวเลยว่าร้องทำไม
เกิดมาจากอะไรอะค่ะครั้งเนี้ยคือครั้งที่สามที่เกิดขึ้น
แต่ว่าครั้งที่แล้วค่ะไปเกิดขึ้นที่อนามัย
หมอก็ช่วยปั๊มหัวใจเหมือนกันแต่แต่ครั้งนี้มัน หนักตรงว่าแกล้มลงหัวฟาดพื้น
ก็เลยก็เลย หนักหน่อยค่ะแต่ว่าตอนนี้อาการ เริ่มปกติแล้วทุกเกือบทุกอย่าง
ยังไงก็ตามต้องพาไปตรวจอย่างละเอียดนะครับสามครั้งแล้วนะฮะ
ล่าสุดนะครับคุณอัชรานี่ฮะชูสองนิ้วอาการดีขึ้นแล้วนะครับ
ก็เหลือแค่เจ็บหน้าผากคือตอนล้มเนี่ยคงจะกระแทกอะไรเนี่ยฮะ
คุณหมอบอกว่าก็คุยกับคุณติ๋วที่เป็นลูกสาวแล้ว
น่าจะคุณแม่ทำงานหนักและพักผ่อนน้อยนะครับ
ก็ขอให้ท่านหายเร็วนะฮะ